กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เกือบสองปีหลังถูกพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน
ผบทบในขณะนั้นยึดอำนาจ จนกระทั่งมีการเลือกตั้งใหม่ได้นายกรัฐมนตรี
ชื่อสมัครสุนทรเวช ทักษิณชินวัตรนั่งเครื่องบินมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
พร้อมกับภาพประวัติศาสตร์ก้มกราบแผ่นดิน
การกลับมาครั้งนั้นเขาระบุเพื่อมาต่อสู้คดีทุจริตที่ดินย่านถนนรัชดาภิเษก
ทว่าไม่กี่เดือนหลังจากนั้นก่อนสารดีกาจะอ่านคำพิพากษาเพียงไม่กี่วัน
ทักษิณขออนุญาตออกนอกประเทศ โดยอ้างว่าจะไปดูกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศจีน
และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาอยู่ในประเทศไทย
ตลอดเวลา สิบเจ็ด ปีนับตั้งแต่ทักษิณระหกระเหินหนีคดีอยู่ในต่างแดน
ได้ประกาศจะกลับประเทศมาแล้ว สิบแปด ครั้ง

พร้อมคำพูดสวยหรูถ้าเมื่อไหร่เสียงปืนแตกทหารยิงประชาชน
ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที

ทักษิณโฟนอินในงานสังสรรค์พบปะคนเสื้อแดงภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดที่จังหวัดสุรินทร์
ถ้าผมกลับมาบ้านต้องกลับมาอย่างเท่ๆแล้วจะบอกว่าจะกลับมาแบบไหนถึงจะเรียกว่าเท่
ครั้งที่ สาม วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพัน
ทักษิณวีดีโอคอลให้สัมภาษณ์สื่ออยากกลับมาเลี้ยงหลาน
ไม่เล่นการเมืองมีแต่ห่วงบ้านเมืองเท่านั้น
พร้อมบอกว่าจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่มันไม่ใช่ผมเป็นคนกำหนด
ครั้งที่สี่วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพัน
จากนั้นเขาก็พร่ำพูดผ่านรายการเดิมจะกลับเมืองไทยแน่เพราะอยากเลี้ยงหลาน
หลายครั้งหลายหนแต่ขอดูเวลาให้เหมาะเจาะ
ผมอยากเลี้ยงหลาน ผมคิดถึงหลานผม โอ้ย มีหลานเจ็ดคนเนี่ย นี่นะ
วัยเนี่ยวัยวัยอย่างผมเนี่ยเขาเรียกเป็นวัยรักลูกหลงหลาน
ลองเอาหลานมาอยู่ใกล้แล้วจะมีความสุขมาก
มาก โอ้หลานมาอยู่ด้วยเนี่ยมันพูดต้นสีมันชวนคุยโอ้ยมีความสุขจังมันบริสุทธิ์

อีกครั้งจะกลับมาพฤษภาคมนี้แน่นอน
จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่เป็นไปตามคำที่ลั่นวาจาไว้
จวบจนก่อนถึงวันเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา
เขายืนยันผ่านรายการเดียวกันอีกครั้งเป็นครั้งที่สิบสี่
ยังไงก็กลับบ้านไม่มีเกี้ยเสียกับพรรคพลังประชารัฐ
จะอาศัยหัวใจตัวเองไม่ง้อใคร
ให้รอฟังวันเวลาที่ชัดเจนจากลูกสาวแพทองธารชินวัฒน์
ครั้งที่สิบเจ็ดทักษิณได้ทวิตข้อความ
เช้าวันนี้ดีใจมากที่ได้หลานคนที่เจ็ด
ผมต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลานเพราะจะอายุเจ็ดสิบสี่แล้ว

ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิด

วันเกิดท่านเดือนกรกฎาพอดีด้วยยี่สิบหก

ขอรอสถานการณ์บ้านเมืองที่เหมาะสม
ทั้งหมดคือ สิบแปด ครั้งที่โทนี่ วูดซัน
หรือทักษิณชินวัฒน์ประกาศจะกลับบ้านมาตลอด สิบเจ็ด ปี

ว่าจะกลับมาในวันที่สิบสิงหาคม

จะพิสูจน์คำพูดกลับบ้านของทักษิณชินวัฒน์

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน